ไว้ไว้ไว้ไว้ เออ

ถ่ายไว้เลย ถ่ายไว้อะ ถ่ายคลิปไว้เลยนะ ถ่ายยังไง โอ้ยพี่ตาพี่พี่ตาพี่พี่ตาไม่รู้เรื่องนะ